ไปดูกันที่อุดรธานีค่ะ บัญชีรายชื่อของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงลงประชามติ
หายไปทั้งชุดเลยนะคะเจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามตัวเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีค่ะ
ส่วนทางด้านของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยะลา
อำเภอเมืองยะลาที่ห้องประชุมเพชรชมพูโรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์
เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจให้ความรู้เตรียมความพร้อมในเรื่องกฎหมายประชามติ
การปฏิบัติงานช่วงที่ลงประชามติตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
รวมทั้งการนับคะแนนและการรายงานผลผ่านทางแอปพลิเคชันในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้
เช่นเดียวกับที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ นายสาครชาติชำนิปลัดอำเภอเมืองหนองบัวลำพู
จัดประชุมเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งในแต่ละตำบล ให้ความรู้ถึงขั้นตอนในการดำเนินการลงมติ
พร้อมกำชับการทำหน้าที่ให้เป็นไปตามขั้นตอน เน้นย้ำไม่ให้มีการชี้แนะประชาชนที่มาออกเสียงลงประชามติอย่างเด็ดขาด
ส่วนที่อุดรธานีทหารตำรวจและฝ่ายปกครองเข้าตรวจสอบบริเวณศาลาประชาคมบ้านสแบงหมู่เจ็ด
หน่วยเลือกตั้งที่ เก้า ตำบลสแบง อำเภอหนองหาน หลังบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ อสหก
หายไปทั้งชุด เบื้องต้นชุดสืบสวนตำรวจภูธรหนองหานลงพื้นที่เพื่อหาตัวผู้ขโมยบัญชีรายชื่อแล้ว
คาดว่าจะรู้ผลเร็วๆนี้ เพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ค่ะ